จากพี่มนต์สิทธิ์มาต่อกันที่ลูกทุ่งสาวคนนี้ดีกว่า

พี่สุนารีราชศรีมานั่นเองนะคะ

ไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่แฟนก็ไปรอต้อนรับอยู่ดีนะคะ
แม่สู่เนี่ยโพสต์ภาพนี้เอาไว้คุณผู้ชม
เป็นภาพขณะที่ร่วมในพิธีทำบุญ
วัดหนองไม้แดงนิคมบ่อแก้วจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
จากภาพนี้เอาจริงก็แอบซูมหาเลขเหมือนกัน

เพราะว่าทุกครั้งที่แม่สุเข้าไปทำบุญเนี่ย

ติดไม้ติดมือกลับมาฝากแฟนนั่นเอง
แต่รอบนี้พยายามแล้วยังไม่เจอเลขอะไรนะคะ
แต่พอเสร็จสับจากการทำบุญแล้วเนี่ย
แม่สุก็ขอคืนความสุขให้แฟนเพลง
มารอต้อนรับร้องเพลงโชว์ไปเลยจ้า

ก็คือบรรดาชาวบ้านระแวกนั้นแหละคุณผู้ชมค่ะ
มารอติดตามนะโดยเฉพาะแม่เท่าชุดสีขาว
เดี๋ยวให้ดูเลยโยกย้ายแบบลืมอายุกันเลยทีเดียวจ้า

เห็นไหมล่ะแกชูมือมาอย่างนี้คุณผู้ชมเต้นอย่างนี้นี่อย่างนี้นี่

แต่ถ้าเป็นดิฉันนะคะดิฉันก็คิดไปแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าเจอศิลปินที่ตัวเองรักมาใกล้ประชิดแบบนี้นะ
โอ้โหเราก็รอต้อนรับนะแล้วก็ชื่นชอบพี่สุนารีนะคะ
นครสวรรค์ไม่ได้มีแต่อภพรนะจ๊ะ
สุนารีก็อยู่นะจ๊ะ